คุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยค่ะคือรถเนี่ยมาไม่ได้เร็วแต่ว่าเป๋มาเลย
นะคะคือมาไม่ตรงอะเนี่ยค่ะแล้วลูกค้าอยู่หน้าร้าน ไม่มีใครคิดว่าเขาจะ
ขับมาแล้วตรงมาที่เขาอะค่ะ นะคะก็นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันเสาร์ที่
ผ่านมาประมาณสองทุ่มครึ่งที่ร้านหมูกระทะร้านหนึ่งที่ตำบลแม่โป่ง
อำเภอดอยสะเก็ดค่ะ เจ้าของร้านบอกว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บหนัก
ข้อเท้าแตกค่ะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะคะ
ป้ายไฟตรงริมฟุตบาทก็โดนชนพังเสียหาย
พอหลังจากเกิดเหตุคนขับรถคันนี้เนี่ยเป็นผู้ชายวัยกลางคนนะคะ

ตำรวจมาก็ถูกเชิญเป่าแอลกอฮอล์ปรากฏว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ
ทีแรกเนี่ยก็คุยเรื่องค่าเสียหายเรียกไปพอสมควร
เพราะว่าร้านได้รับผลกระทบลูกค้าหายหมดเลย
แต่คุยไปคุยมาได้ค่าเสียหายแค่ค่าป้ายร้าน สี่พัน บาทเท่านั้นเอง

ลูกค้าที่ได้รับบาดเจ็บก็รอการเจรจาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันต่อไปค่ะ